เรื่องของปฏิบัติการปิดล้อมวัดพระธรรมกายไทยรัฐทีวี

ครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งที่สามแล้วก็ยืดเยื้อยาวนานมาก

ประชาชนสื่อมวลชนเนี่ยติดตามดูสถานการณ์มาโดยตลอด
แล้วก็เริ่มมีคำถามว่าปฏิบัติการนี้จะคว้าน้ำเหลวหรือไม่
จะไม่สามารถจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยเหมือนกับครั้งที่ผ่านมาหรือไม่
โดยเฉพาะปฏิบัติการครั้งนี้จะมีบทสรุปอย่างไรนะคะ
ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
กุมภาพันธ์เริ่มปฏิบัติการค้นวัดพระธรรมกายรอบที่สาม
เพื่อควานหาตัวพระธรรมชโย
ผู้ต้องหาในคดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
หลังจากรอบแรกพระธรรมชโยอาภาษณ์
ไม่สามารถเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาได้
นำกำลังตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
ผลัดเปลี่ยนปฏิบัติหน้าที่ทั้งตรวจเข้มปิดล้อมบุคคล

ภายใต้อำนาจพิเศษคือการบังคับใช้กฎหมายมาตรา สี่สิบสี่
อย่างที่ไม่เคยใช้กับพระสงฆ์และเขตสังควาสมาก่อน
แต่ก็เข้าไปในวัดได้เพียงสามวันแรกของปฏิบัติการเท่านั้น
มีหนึ่งศพที่พลีชีพเติมน้ำหนักให้กลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
เรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่
การเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายในแต่ละครั้ง
ไม่ใช่การปูพรมค้นหาแบบปิดเกมเบ็ดเสร็จ

เพราะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนทุกครั้ง
มีเวลาให้มวลชนของวัดพระธรรมกาย

พร้อมบทสวดธรรมจักรกปวัตนสูตร
ต้องต้องไปคิดดูให้ดีนะครับแล้วก็ดูว่าในพื้นที่มีอะไร
ไม่ให้เจ้าหน้าที่ดูเพราะอะไรผมก็ไม่เข้าใจนะ
ผมก็อยากที่จะ เขาก็อยากเข้าไปดู มันมีสิ่งที่มันมัน มันที่เจ้าที่ไม่เห็น
เห็นไม่ได้หรือไงผมก็ไม่เข้าใจ
นอกจากนี้ผู้บัญชาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ยังวิงวอนและท้าทายผ่านสื่อมวลชน
ให้พระธรรมชโยเสียสละเพื่อส่วนรวม

ถ้าไม่งั้นก็จะไม่มีมาตรการในการต่อต้านมากมายขนาดนี้
ผมถึงสื่อสื่อออกไปท่านก้าวมาคนเดียวจบ
พี่น้องประชาชน สามสี่ พันไม่ต้องมาลำบาก
เราอยากยืนหันหน้ามองไปนอกชายแดนมากกว่า

บางเรื่องบางราวผมว่ามันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่าล่ะ

มันไม่ใช่อันนี้มันกิจของนักเลงไม่กิจของสงฆ์
มาตรการจากเบาไปหาหนักเริ่มจากการเจรจาพัฒนาไปสู่การกดดันกระชับพื้นที่ให้คนในออก

ออกหมายเรียกแกนนำมารายงานตัว

จำกัดอาหารที่ส่งเข้าไปด้านใน
รวมทั้งปฏิบัติการเชิงจิตวิทยา

ให้กับปฏิบัติการครั้งนี้ได้
เรื่องนี้จะยืดเยื้อไปถึงเมื่อไหร่นะครับ
การดำเนินการกับผู้กระทำความผิดตามหมายจับนะครับ

เราต้องดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมาย
จนกว่าจะดำเนินการแล้วก็จับกลุ่มได้
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาของแผนดำเนินการ
อาจจะต้องมีการปรับแผนไปตามสถานการณ์ทุกวัน
รัฐบาลและ ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นหน่วยงานเจ้าภาพ
ต้องแบกรับหลายข้อครหา
รวมทั้งหาคำตอบในคำถามเรื่องการทุ่มงบประมาณหลายสิบล้าน

ผู้ต้องหาหนึ่งคนที่วันนี้ยังไร้วี่แวว
ขอความรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จงบังเกิดมีแก่คณะรัฐบาล แก่คสช แก่พี่น้องทหารตำรวจ
แก่พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องชาวไทยทุกท่าน
ขอเจริญพร เอาที่สบายใจฮะ
ได้หมดถ้าสดชื่น เจริญพร
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน